ปู่ฤษีตาไฟคุณผู้ชมจำได้นะฮะ
ที่เขาแบบเป็นปอลิโอนะ
เดินไม่ถนัดมือไม้หงิกงอแต่ว่าก็

ใช่เพราะว่าพิธีเนี่ยถ้าไม่ทำที่บ้าน

เนี่ยตอนแรกเนี่ยคือบอกว่าเดินไม่ได้

มือเท้าก็รีบต้องอุ้มไปแบบนี้
มานอนพูดไม่รู้เรื่องแต่ว่าเหยื่อเขาก็ออกมาแฉไงว่ามีคลิปวิดีโอตอนที่อยู่คนเดียวในห้อง
ช่วยเหลือตัวเองได้ หยิบ น้ำปวดเปิดขวดดื่มน้ำไป นู่นไปนี่ ได้นี่ ได้ เออ
ลงแชทไลน์ก็ได้ประมาณนั้นนะฮะสุดท้ายคดีความก็ถือว่าเป็นอันสิ้นสุดนะ
สารจังหวัดศรีสะเกษตัดสิน ให้ปู่ฤาษีตาไฟผิดเรื่องของคดีข่มขืนหญิงสาววัย สิบเจ็ด ปี
ลงโทษจำคุกห้าปีปรับหกหมื่นบาทแต่จำเลยสารภาพนะฮะ
ก็ต้องลดโทษให้กึ่งหนึ่งรอลงอาญาสามปีนะครับ
ผู้พิพากษาศาลจังหวัดศรีสะเกษนะฮะได้อ่านคำพิพากษาคดีร่างทรงปู่ฤาษีตาไฟที่ร่างกายพิการแขนขาลีบ
ไปก่อเหตุข่มขืนเด็กสาววัยสิบเจ็ดปี
โดยสารพิพากษาแล้วว่าจำเลยมีความผิดตามฟ้องจริงจึงตัดสินจำคุกเป็นเวลาห้าปีปรับเป็นเงิน หกหมื่น บาท
ซึ่งการไต่สวนในชั้นศาลจำเลยให้การรับสารภาพและยอมจ่ายสินไหมเยียวยาผู้เสียหายเป็นเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
จึงลดโทษให้กึ่งหนึ่งคงเหลือจำคุกสองปีหกเดือนปรับ สามหมื่น บาทโทษรอลงอาญาสามปี
โดยให้มารายงานตัวต่อพนักงานคุมประพฤติแปดครั้งและมีบางข้อหาที่สามารถยอมความได้ผู้เสียหายก็ได้ถอนคำร้องไปแล้วนะครับ
คดีนี้คุณผู้ชมเกิดขึ้นหลังจากพ่อแม่ของน้องวัยสิบเจ็ดปีเนี่ยเขาไปแจ้งความกับตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษบอกว่า
ลูกสาวเนี่ยถูกนายคนนี้นายสุรสิทธิ์พลศักดิ์เนี่ยซึ่งบอกว่าเป็นฤาษีตาไฟนะแต่ว่าเป็นคนพิการแขนขาอ่อนแรงลุกยืนไม่ได้
เป็นร่างทรงที่อ้างตัวว่าเนี่ย ฉันเป็นปู่ฤษีตาไฟนะกระทำการข่มขืนกระทำชำราวในรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
บนถนนสายศรีสะเกดขุขันในท้องที่ของเมืองศรีสะเกษเหตุเกิด ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม
หลังมีคนรู้จักนายทวีนะฮะแล้วก็แนะนำให้ครอบครัวผู้เสียหายเนี่ยไปทำการสะดอกเคราะห์กับนายสุรสิทธิ์ร่างทรงฤาษีตาไฟ ก็มี
ไปทำพิธีอยู่ที่บ้านของผู้เสียหาย
ก็ไปทำพิธีที่บ้านของผู้เสียหายก่อนรวมทั้งบ้านของฤาษีตาไฟเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ จากนั้นออกอุบาย ต้องให้ลูกสาวเธอเนี่ย มีเคราะห์มีกรรมเนี่ยไปทำพิธีคนเดียวอีกครั้งหนึ่งโดยที่ไม่ได้บอกพ่อแม่ว่าจะไปทำที่ไหนนะครับไม่ได้บอกว่าจะพาไปรีสอร์ทนะครับ วันเกิดเหตุนายทวีเป็นคนไปรับผู้เสียหายที่บ้านพร้อมกับลูกสาวของนายทวีเองซึ่งเป็นรุ่นน้องที่โรงเรียนเดียวกันกับผู้เสียหาย
จะไปทำพิธีด้วยพ่อแม่ก็ยอมให้ไปเห็นว่ามีผู้ใหญ่ไปด้วยมีเพื่อนไปด้วยเนี่ยเราจำลองภาพกราฟิกเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้ได้เข้าใจง่ายมากขึ้นนะฮะนั่งรถกันไป จากนั้นนายทวีเป็นคนขับรถ นะไปรับฤาษีตาไฟ และพาทุกคนไปที่รีสอร์ทที่เกิดเหตุ นายทวีอ้างว่าทำตามคำสั่งขอค่ะ งฤาษีตาไฟก็คือนายสุรสิทธิ์ที่ให้พาไปที่ลับ

กับนายสุรสิทธิ์นะครับที่นี้ให้คุณชมได้ดูอีกคลิปหนึ่งที่เราเคยให้คุณชมได้ชมไปแล้วนี่นะคือเป็นภาพที่ครอบครัวผู้เสียหายเข้าไปทวงถามความรับผิดชอบอยู่ภาพนี้นะฮะเป็นคลิปที่มีการแอดถ่ายคือครอบครัวผู้เสียหายเนี่ยเขาไปถามว่าลูกสีจะเอายังไงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยรับผิดชอบยัง
ให้ครอบครัวพินาศพ่อแม่เสียชีวิตแบบนี้ฮะไปดูบรรยากาศในคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะ
ครับ มาบอกว่า เธอไปบอกใครเขาก็จะเชื่อเธอ เธอไม่มีคลิปก็บอก
บอกว่าห้ามเอาโทรศัพท์เข้าห้องห้ามมีเสียง
รบกวน ออกไปข้างนอกคำสั่งกับสีใต้ พ่อแม่กับสีใต้ ครอบครัวสีใต้เบิด ขู่ไว้
แล้วมาบอกไว้ทำไมว่า ไม่ให้มีไม่ให้คุยกับผู้ชาย ไม่ให้ยุ่งกับผู้ชาย
เธอและครอบครัวมีอันเป็นไปพูดทำไม

คือนี่เป็นเสียงที่แม่ของเด็กนะ
เค้นความรับผิดชอบจากฤษีตาไฟคนนี้แล้วก็แอบถ่ายคลิป
เห็นพฤติกรรมเนี่ยเอาแขนขาก็ขยับได้

นายสุรสิทธิ์ก็เข้าพบพนักงานสอบสวนสพเมืองศรีสะเกดเพื่อมอบตัวเพื่อสู้คดี
พนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อกล่าวหาพรากผู้เยาว์อายุ ต่ำกว่า สิบห้า ปี
แต่ก็ไม่เกินสิบแปดปีไปเสียจากบิดามันดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแล
โดยปรัสจากเหตุอันควรเพื่อการอนาจารย์และข่มขืนกระทำชำราผู้อื่น
แต่ว่านายสุรสิทธิ์ให้การปฏิเสธในทุกข้อกล่าวหาในชั้นของการสอบสวนในขณะนั้นนะครับ

ส่งตัวนายสุรสิทธิ์ไปฝากขังต่อสารศรีสะเกษ นะญาติก็ยื่นขอประกันตัวไปวงเงิน สองแสน บาท
จากนั้นตำรวจก็สอบปากคำพยานจนครบถ้วน
แล้วสรุปสำนวนส่งพนักงานอายการกระทั่งพนักงานอายการส่งสำนวนยื่นฟ้องต่อศาลจังหวัดศรีสะเกษ
วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน นะฮะจากนั้นวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนศาลก็มีคำพิพากษาดังกล่าวออกมานะครับ
แต่ว่าก็ยังคงเป็นเรื่องของการรอลงอาญา
แล้วก็รายงานตัวกับพนักงานคุมประพฤติกันต่อไป